ปิดท้ายช่วงนี้นะคะเอาใจคอสาวที่เรียกว่าชอบความสวยความงาม
โดยเฉพาะการทำเล็บตกแต่งเล็บกันบ้าง
เรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ของคนนอนดึกนะคะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยากทำสวยแต่ว่าไปทีไรก็ร้านปิดทุกที

เนื่องจากให้บริการตลอดค่ำคืนแถมยังมีราคาพิเศษด้วย
ติดตามไปกับคุณชฎารัตน์โภคธนวัฒน์ค่ะ แบบเล็บอะคริลิกโรยกากเพชรฟรุ้งฟริ้งสีสันสดใส หรือลายรูปปั้นสัตว์น่ารักน่ารัก เป็นเพียงแบบเล็บส่วนหนึ่งของร้าน Nice Nail ร้านเสริมสวยทำเล็บ ย่านโครงการเคหะชุมชนห้วยขวาง ถนนประชาสงเคราะห์
ค้าเลือกไว้ตกแต่งเล็บมากมาย สาวๆ คนไหนทำงานทั้งวันไม่มีเวลาเข้าร้านเสริมสวยทำเล็บ
แถมการทำเล็บบางรูปแบบยังต้องใช้เวลาประดิษฐ์ยาวนาน
ทางร้านจึงได้ไอเดียเปิดร้านยามดึก
สำหรับคนที่ชอบเสริมสวยยามค่ำคืน
มีจุดมุ่งหมายให้กับผู้หญิงตอนกลางวันนะคะ
ที่ไม่มีเวลาทำเล็บทำอะไรอย่างนี้ค่ะ
สาวออฟฟิศส่วนใหญ่แล้วเลิกงานดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มาเที่ยวห้วยขวางได้อะไรอย่างนี้
ก็มาเข้ามาทำเล็บกับเราได้
มีตัดหนังทำสปาค่ะเป็น

เพราะที่ร้านนี้เขามีหนังสือรวบรวมสีและแบบเล็บให้เลือกมากมาย
หรือใครอยากออกแบบลายเล็บเอง
มีรูปแบบสีเล็บอื่นที่ต้องการ
ก็สามารถนำภาพมาให้ทางร้านดูได้เช่นกัน
ช่วงนี้ก็ใกล้หน้าเทศกาลคริสต์มาสแล้วนะคะ
เลยขอเลือกมาทำเล็บเจลลายซานตาคลอส

แต่เดี๋ยวขอตัวไปทำอีกข้างให้เสร็จก่อนนะคะ
ทาสีปุ๊บเข้าเครื่องอบสีเจลปั๊บ
ไม่นานก็แห้งเสร็จเรียบร้อยทั้งสิบนิ้ว
การทาเล็บโดยใช้สีเจลช่วยประหยัดเวลาได้ดีที่สุดค่ะ
เพราะใช้เวลาในการทำและการอบสีเล็บให้แห้ง
เพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น
อกจากนี้สีแบบเจลยังติดทนนานกว่าการทาเล็บด้วยสีธรรมดา
เพราะสามารถอยู่ได้ถึงสามสัปดาห์

นั่งพิมพ์งานทั้งวันไม่ต้องกลัวสีเล็บถลอก
สาวมาใช้บริการทำสวยเล็บที่นี่ได้ทุกวัน
ตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นจนถึงตีห้าค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน